เราได้ฟังฉายานายกฟังฉายารัฐมนตรีหลายคนไปแล้วนะคะ
มาฟังฉายารัฐบาลกับรัฐสภากันบ้างดีกว่า

เพราะมันเป็นปีแรกหลังจากที่ว่างเว้นกันไปห้าปีนะคะ
สำหรับสื่อที่จะได้ตั้งชื่อตั้งฉายาให้กับรัฐบาลรัฐสภาแบบนี้
คือมันเราก็มีกฎเกณฑ์เอาไว้แหละเนาะว่า
เราจะตั้งให้เฉพาะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้น
ใช่ก็จะแยกกันเป็นสื่อธรรมเนียบรัฐบาลก็ตั้งฉายารัฐบาลอะไรไปแล้ว

ค่ะเอ้าฟังกันหน่อยค่ะ
มาดูเหตุการณ์ที่สุดแห่งปีก่อนละกัน
สื่อมวลชนยกให้สภาล่มที่เกิดขึ้นสองครั้งสองวันติดกัน
ระหว่างการพิจารณายติตั้งคณะกรรมาธิการศึกษา
ผลกระทบจากประกาศและคำสั่งคอสชตามมาตรา สี่สิบสี่
ซึ่งสอสอฝ่ายรัฐบาลแพ้โหวตให้กับฝ่ายค้าน
แต่สอสอรัฐบาลบอกขอโหวตใหม่
ใช้เสียงข้างมากของตัวเองขอนับคะแนนใหม่
เขาบอกว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างภาพลักษณ์
เสื่อมเสียให้กับสภาก็ว่าได้นะคะ
ส่วนสภาผู้แทนราษดรได้ฉายาดงงูเห่า
เพราะการประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านอิสระ
พักร่วมฝ่ายค้านหลายต่อหลายครั้งของสมาชิกพรรคฝ่ายค้านบางคน
ก็เลยเป็นดงงูเห่าเพราะว่าไม่รู้จะฉกใครบ้างจริงจริง
ส่วนวุฒิสภาได้ฉายาสภาทหารเกณฑ์ค่ะเพราะเขาบอกว่าสวชุดปัจจุบัน
จำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่เคยเป็นสมาชิกสนชที่คอสชเขาแต่งตั้งมา
ก็เลยกลายเป็นว่าสวเนี่ยนะเปรียบเสมือนทหารที่ถูกคอสชเกณฑ์เข้ามานี่แหละ
ค่ะ ทีนี้ค่ะ ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้รับฉายามีดโกนขึ้นสนิม
คือปกติได้ฉายามิโกนอาบน้ำพึ่งใช่ไหมคะคือบาดลึก
แต่สื่อสภาบอกว่าเหมือนกับตอนนี้ขึ้นสนิมแล้ว
ไม่สามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งในสภาได้แต่ถ้าใครไปโดนก็ยังรู้สึกเจ็บ
ต้องรีบฉีดยากันบาดทะยักกันเลยทีเดียวนะคะ ประธานวุฒิสภาค่ะ
ได้ฉายาค้อนยางเพราะว่าถูกสอสอลองของจนควบคุมการประชุมไม่ได้นะคะ
นี่ค่ะ นายพรเพชรวิชิตชลชัย พยายามจะเอาค้อนทุบโต๊ะเพื่อให้เกิดความสงบแต่ไม่สงบนะคะ นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้รับฉายาขนมจีนไร้น้ำยา เพราะว่ายังไม่ปรากฏบท
บาทการเป็นผู้นำและเป็นที่จดจำก็เลยไม่ต่างอะไรกับขนมจีนที่ดูน่ารับประทาน
แต่ถ้าไร้น้ำยาก็ขาดรสชาตินะคะ วาทะแห่งปี ตัดพี่ตัดน้อง
โอ้โหอันนี้มันเลยอะ ในสภาเนี่ย วาทะเนี้ยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีจริง
พูดกลางที่ประชุมสภาระหว่างการนำเสนอนโยบายของคณะรัฐมนตรี
เมื่อยี่สิบห้ากรกฎาคมตอบโต้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
สอบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยไปย้อนฟังเอาเอง
ว่ามันมันขนาดไหนวาทะนี้ โอ้โหดูเดือดจริงจริงอะ
คู่กัดแห่งปี นางสาวปรินาไกรคุปค่ะสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐค่ะ
กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ค่ะก็ปะทะกันอยู่บ่อยเนอะ
จริง โดยเฉพาะเรื่องของการเป็นประธานกรรมธิการอะไรอย่างนี้
อ่า อะ ไปดูดาวเด่นกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ดาวเด่นปีนี้เนี่ยเขายกให้นายปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะจากการเปิดประเด็นเรื่องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ไม่ครบถ้อยคำตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้
ซึ่งนายปียบุตรไม่ได้ใช้เพียงแค่วาทศิลป์แต่ทุกถ้อยคำ
เขามีเหตุผลทางวิชาการแล้วก็กฎหมายรองรับด้วยก็เลยได้ตำแหน่งนี้ไปอย่างลอยลำเลยนะคะ
ส่วนดาวดับ เจ้าเดิมเลยค่ะนางสาวปรินาไกรคุป
เพราะเขาบอกว่าสร้างกระแสแง่ลบผ่านสังคมออนไลน์เป็นระยะระยะไม่ยอมรับการตรวจสอบเรื่องถือครองที่ดินจังหวัดราชบุรี
สื่อมวลชนเทคะแนนนี้ให้เลยนะคะสำหรับดาวดับ
หวังใจว่าในอนาคตน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ส่วนตำแหน่งคนดีศรีสภาในปีนี้ได้แก่
ไม่มี เขา บอกว่า ยังไม่มีผู้เหมาะสมที่จะได้รับนะคะ ไม่มีผู้เหมาะสม ค่ะ